ช่วงนี้มาติดตามเรื่องของข่าวเศรษฐกิจกันหน่อยนะครับ

ได้เงินนำส่งเข้ารัฐไปเกินเป้าหมายที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท
และวันนี้เลขหมายที่ทำรายได้ในการประมูลสูงสุดอยู่ที่ สี่ ล้านบาทครับ
เป็นหมายเลขโทรศัพท์เบอร์สวยเจ็ดตัวเหมือนกันคือเลขเก้า เจ็ดตัวเลยครับ
มียอดการประมูลสูงสุดของวันนี้นะครับ
โดยมีผู้ประมูลไปราคาถึง สี่ล้านห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทครับ
ส่วนอีกหนึ่งเบอร์เป็นเบอร์ที่เหมือนกันหกตัวนะครับ
มียอดการประมูลสูงสุดได้แก่เบอร์
ราคาประมูลที่สามล้านสองแสนบาทนะครับ
รองเลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ

มีเลขหมายที่ประมูลออกไป สามสิบห้า เลขหมายจากทั้งหมด หนึ่งร้อย เลขหมาย
สร้างรายได้เข้ารัฐมากกว่า สี่สิบเจ็ดล้านหกแสนเก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาท
ทำรายได้รวม สอง วันนี้ของการประมูลที่มีการจัดเก็บรายได้เข้ารัฐมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบล้านสี่แสนแปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด บาท
สูงกว่าเป้าหมายเดิมที่ตั้งเอาไว้เพียงหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับ
รายได้จากการประมูลหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วนะครับก็นำส่งเป็นรายได้เข้าของแผ่นดินต่อไปครับ
จะเป็นนิมิตหมายใหม่ในการ นำทรัพยากรที่ออกมาแล้วหารายได้ให้กับรัฐนะครับ
ก็เกิดรายได้ขึ้นมาแล้วก็ หลังจาก นี้ผู้ชนะการประมูลก็สามารถเอานำเอกสาร
แล้วก็มาชำระ ยอดเงินส่วนต่างที่เหลือภายใน สามสิบ วัน แล้วก็เปิดใช้บริการได้เลย
และเมื่อถึงตรงนั้นก็หักค่าใช้จ่ายแล้วก็นำรายได้ส่งรัฐ
บรรยากาศของการประมูลในวันนี้ก็ไม่ได้คึกคักเท่ากับเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ
เพียงบางส่วนเท่านั้นที่เดินทางมาประมูลเพื่อใช้เอง
เบอร์สวยที่กสทชนำออกมาประมูลทั้งหมดนั้นเป็นเบอร์ที่สำนักงานการออกมาเก็บเอาไว้นานแล้วนะครับ
มีเพียง หนึ่งพันสามร้อย เลขหมายเท่านั้น
กศชเองก็จะเดินหน้าประมูลเบอร์สวยต่อไปครับ
ไตรมาส สอง สาม สี่ และในปีหน้าคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้วยนะครับ